เรื่องของหลักฐานล้วนๆเช่นถ้าพลตำรวจเอกสมยศบอกว่าเขามีรูปเขามีเอกสารเขามีหลักฐานมีพยานยืนยันได้ว่า
วันที่อาจารย์สายประสิทธิ์ไปเจอกับคุณธนสิทธิ์เนี่ยแล้วก็คำนวณกันเขาไม่อยู่จะมาบอกว่าเขาเกี่ยวไม่ได้
แต่วงเล็บไว้ก่อนนะคะเกี่ยวเบื้องหลังไม่เบื้องหลังใครจะกล่าวหาเขาอันนี้คนละเรื่องแต่เขาไม่อยู่วันนั้น
คำถามคือ เอกสารที่พันตำรวจเอกธนสิทธิ์ให้กรรมาธิการดิฉันทิ้งได้เลยนะคะถ้าพลตำรวจเอกสมยศพิสูจน์ได้ว่าตัวเองไม่อยู่วันนั้นจริง
ถูกต้องครับ คุณจอมขวัญคือถูกต้องเลยว่าถ้าสมมติพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง พูดเลยว่าตัวเองเนี่ย อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ในวันดังกล่าวมีหลักฐานยืนยันจริงๆไม่ได้มีการกลับบ้านมาก่อนไม่ได้มีอะไรกันมาก่อน อ่า
จบ ตัวท่านก็สามารถพิสูจน์ได้นะครับอาจจะมีติ่งติ่งนิดหน่อยว่าในในในกรรมาธิการสนชเนี่ยท่านไปพูดแบบนี้ทำไมเพราะท่านเองเนี่ยถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียในคดีนี้หรือเปล่านะครับ อืม
เนื่องจากว่าตัวเองก็เคยทำคดีนี้มา แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ นะครับตอนนี้คำถามก็คือว่าตกลงเนี่ยความเกี่ยวข้องของพลตำรวจเอกเนี่ยสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยเกี่ยวข้องแค่ไหนกับคดีนี้
แต่นิดนึงคุณจอมขวัญ ผมเนี่ยเป็นคนถาม ผมถามตัวพลตำรวจเอก มนูเมฆหมอก ผมถามพันตำรวจเอกวิรดลนะครับผมถามย้ำหลายครั้งถึงความเกี่ยวพัน ของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีนี้ตค่ะค่ะ กลงมันยังไงกันแน่ใครเป็น คนพาอาจารย์สายประสิทธิ์มา ค่ะ
แต่สิ่งที่เราได้รับข้อเท็จจริงกลับมาเนี่ยจากพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกเนี่ย ท่านพูดเสมือนกับว่าอาจารย์สายประสิทธิ์เนี่ยอยู่ๆก็เดินเข้าไปที่พิสูจน์หลักฐาน แล้วก็เอาทฤษฎีต่างๆเนี่ยมาพูดให้อาจารย์ให้อาจารย์ให้ให้ท่านธนสิทธิ์เนี่ย ฟังแล้วสุดท้ายท่านธนสิทธิ์ก็เลยเชื่อค่ะ
ซึ่งถามว่าคนธรรมดาเนี่ยที่เป็นอาจารย์สอนหนังสือเนี่ยอยู่ๆจะเข้าไปที่พิสูจน์หลักฐานได้อย่างไร นะครับดังนั้นเนี่ยมันจึงมีที่มาที่ไป
แล้วทุกฝ่ายก็ยอมรับตรงๆว่าการพูดคุยการฟัง การนำเสนอเนี่ยของอาจารย์สายประสิทธิ์เนี่ยเป็นการพิจารณาในห้องของของพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอก
ดังนั้นต่อให้ สุดท้ายนะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้สิ่งที่ต้องคำถามต้องตั้งคำถามต่อไปแล้ว แล้วทำไมอยู่ๆอาจารย์สายประสิทธิ์เนี่ยไปอยู่ในห้องประชุม ของพลตำรวจเอก มนูเมฆหมอกได้ นะครับ
ซึ่ง ตัวท่านเองก็ตอบชัดไม่ได้ว่าว่าคือท่านเองก็ไม่ยืนยันว่าพลตำรวจเอกสมยศเนี่ยเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว
คือไม่ยืนยันทั้งในเชิงในเชิง บอกว่าพลตำรวจเอกสมยศเกี่ยว และก็ไม่ยืนยันในเชิงว่าพลตำรวจเอกสมยศไม่เกี่ยว
นี่แหละครับเป็นความยุ่งยากของคดีนี้แต่จริงผมผมคิดว่า ถ้าพลตำรวจเอกสมยศนะครับตัวท่านบริสุทธิ์ใจจริงๆเนี่ยท่านมาที่กรรมาธิการเลยมาชี้แจงเลย
เรายินดีรับฟังอยู่แล้ว อ่าดิฉันดิฉันลองค้านแทน
ก็ไปชุดอาจารย์วิชาก็ไม่ต่างกันนะคะก็คือใช้ข้อมูลชุดเดียวกันได้หรือเอาข้อมูลที่ท่านสัมภาษณ์ผ่านผ่านสื่อก็ได้
คือ มันอย่างนี้ครับ ถ้าท่านมาเราก็เชิญท่านธนสิทธิ์มาด้วย ก็สองคนอยู่ตรงนั้นอะ สมมติพลตำรวจเอกสมยศไม่อยู่แล้วท่านธนสิทธิ์ค้านเนี่ย
หักล้างกันตรงนั้นเลยผมว่าจบเราก็จะได้ไม่ต้องนำไปสู่ข้อสงสัยอีกนะครับ
คือปัญหาก็คือว่า วันนี้จุดเกาะเกี่ยวเนี่ยที่คำถามสังคม

ท่านก็พูดในลักษณะเหมือนกับว่า ท่านก็รู้เห็น
กับการที่อาจารย์สายประสิทธิ์เนี่ยไปพบกับ
หลักฐานนะครับก็คือไปพบกับท่านธนสิทธิ์
คุณผู้ชมค่ะที่ที่สสรังสิมันค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ขออภัยเรียกเรียกชื่อเป็นชื่อติดแล้วนะคะ

คือมันจะมีประเด็นเรื่องของน้ำหนักนะคะ
เพราะว่าถ้าเราจำได้ในชั้นกรรมธิการ
เวลาสอบการย้อนเกล็ดของคดีกลับไปเนี่ย
จะมีการพูดถึงเรื่องของตัวเลข

ถ้าเราอ่านสำนวนที่อายการสั่งไม่ฟ้องนะคะ

เราจะเห็นได้ว่าน้ำหนักมันมาอยู่ช่วงท้าย
ตรงที่มีการพูดถึงผู้ชายสองคน
ที่มีการบอกว่าเมื่อวันนั้นคืนนั้น
ดูแล้วเนี่ย รถของเขาเองก็ไม่เร็ว
รถของวรยุทธ์ก็ไม่เร็วนะคะ
ถ้าเราจำอันนี้ได้อันนี้คือใจความหลัก
แล้วมันไปพ่วงกันกับมีการเปลี่ยนตัวเลข
ที่พันตำรวจเอกธนสิทธิยศปัจจุบันนะคะ
ได้มีการเปลี่ยนตัวเลขจาก๑๗๗มาเป็นเจ็ดสิบเก้ากว่าใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ในเอกสารการสั่งไม่ฟ้องของอายการเนี่ย
ถ้าเราไปดูปีพศ มันสำคัญตรงนี้ค่ะ
คือท่านธนสิทธิ์เนี่ยพยายามจะชี้แจงคำอธิการโดยที่พยายามให้เห็นว่า
ตัวเขา ซึ่งเขามาปีห้าเก้านะคะตัวเลขที่เปลี่ยนเนี่ยนะคะ
แล้วของอาจารย์สายประสิทธิ์มาปีหกศูนย์นะคะ
คือเขาพยายามจะบอกว่าตัวเลขเขาที่มาปีห้าเก้าเนี่ยมันไม่ได้มาจากตัวเขาเอง
มีมาเกี่ยวตั้งแต่แรกแล้วซึ่งคนนั้นก็คือชื่ออาจารย์สายประสิทธิ์
ซึ่งในคำสั่งไม่ฟ้องอายการเนี่ยระบุพูดถึงว่ามาปีหกศูนย์
คือที่ฉันเอกใจอันนี้ตั้งแต่ตอนที่อ่านตอนแรกแล้วว่าอาจารย์สายประสิทธิ์จะมีผลอะไร
ในเมื่อในเมื่อพอถอเองเนี่ยตำรวจเองก็ให้ตัวเลขที่กลับมาจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมาเป็นเจ็ดสิบเก้าไม่ถึงแปดสิบเนี่ยตั้งแต่ปีห้าเก้าแล้ว
มันก็เลยถูกพิสูจน์ในกรรมธิการที่พันธบทเอกธนสิทธิ์พยายามจะย้ำ

ก็เลยสาวว่าถ้าสมมุติเจ้าตัวยืนยันว่าที่ตัวเองต้องมาคิดให้ได้สูตรนี้มันเกิดจากอะไร
เหตุการณ์นี้เลยเป็นเหตุการณ์ที่เป็นใจความสัมพันธ์สำคัญเกือบจะที่สุดของคดีนี้นะคะ
เพราะถ้าดูการเขียนทั้งหมดหรือการพูดทั้งหมดของคนที่เกี่ยวข้องกับคดีคือตัวเลขทางวิทยาศาสตร์ในการคำนวณเนี่ยมันมีผล
เพราะฉะนั้นคนที่จะโดนคนแรกเลยถ้ามีการผิดพลาดหรือมีการบิดพลิ้วหรือมีขบวนการจริงๆคือธนสิทธิ์ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเขาถึงพยายามจะอธิบายว่าทำไมตัวเลขมันถึงเปลี่ยนจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเป็นเจ็ดสิบเก้ากว่า